มีเด็กที่วิ่งอยู่แถวนั้นนะคะเขาก็เป็นเด็กในตลาดเนาะพ่อแม่เขามาขายของในตลาดตีสี่ก็มาขายแล้ว
คราวนี้มีวันหนึ่งที่ไอ้ขาวไปจับจับจับเนื้อตัวน้องเขาเนี่ย
เด็กก็ผีผีผีเสียงดังขึ้นมาเลยแม่เขามีอะไรมีอะไร
นี่เขามาตีลูกฉันเหรออ่าไม่ใช่สรุปเด็กบอกว่ามีผีอะ
คือเหมือนสภาพเท้าที่ค่อนข้างเน่าไปจนแค่ถึงหัวเข่า

พระเกจิก็บอกว่าให้คนให้ลูกศิษย์เนี่ยไปหยิบของที่อยู่บนหัวยายขาวมา
ซึ่งตอนนั้นผมเผ่ายายขาวเนี่ยลุงรังไม่มีใครเห็นเลยนะคะอะไรของที่อยู่ในหัวยายขาวคืออะไร
สรุปแล้วเนี่ย ลูกศิษย์เดินไป แหวกผมออก หยิบขึ้นมาเป็นตะกรุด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
อย่าลืมนะครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มเรามีนัดมาล้อมวงกับเหล่าบรรดากองทัพนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกัน
และสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนเหมือนเดิมครับ
อย่าเก็บประสบการณ์หลอนของคุณไว้เพียงลำพังคนเดียว
อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับ
และในสัปดาห์นี้ครับเราก็จะมีนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอนให้พวกเรานั้นได้ฟังกัน
เป็นการปิดท้ายปลายเดือนแห่งความรักด้วยเรื่องราวต่อไปนี้ครับ
เข้ามาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่าปริศนายายบ้าใบ้
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ไม่ว่าจะเป็นโปรโตไกซ์หรือแม้กระทั่งบทสวดปีศาจ
วันนี้คุณหมี่ครับมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา

อยากกินแบบไหนดีคะได้ลวกถูก หยอกหยอก

คุณหมี่ปกติเราจะคุยกันผ่านทางเสียงโทรศัพท์ถ้าเป็นส่วนใหญ่ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้คือโทรมาเล่าเรื่องโปรโตไกซ์
วันนี้มาพร้อมกับหนึ่งเรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นถามก่อนเลยผมจะถามแขกทุกคน
ถ้าสมมุติว่าผมมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของผีให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
จะต้องตอบว่าไม่เชื่อค่ะเพราะว่ากลัวผีมาก
ถ้าเชื่อแปลว่าผีมีจริงเดี๋ยวเราจะโดนหลอก
อืมนี่คือไม่เชื่อว่าผีมีจริงแต่กลัวผี

ถามว่าขัดแย้งไหมมันก็คงขัดแย้งอะพี่แจ๊ค

อ่าถ้าเราเชื่อนะเฮ้ยผีผีเราจะอยู่ไม่เป็นสุขเลยนะพี่แจ๊ค
เพราะฉะนั้นไม่เชื่อว่าผีมีจริง

เออมันขัดแย้งกับแขกรับเชิญก่อนหน้านี้นะ
คนนั้นคือเขาเชื่อเลยว่าโลกนี้มีผี
แต่พยายามจะหาเหตุผลมาหักล้าง
ว่าผีมันใช่หรือเปล่า
อันนี้คือคนละแนวกันคนละอย่างกัน

แต่ลึกรู้อยู่แล้วว่าเขามี
ลึกก็กังวลระแวงระแวงตลอดเวลา
วันนี้มาเล่าเรื่องให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
ชื่อเรื่องมาว่าปริศนายายบ้าใบ้

ถามก่อนว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใคร
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคนจำนวนมาก

แล้วเขาก็ประสบพบเจอเรื่องนี้มาด้วยกัน
ทำให้บางครั้งเนี่ยเอ่อเวลาที่เราไปเก็บข้อมูลเนี่ย

เรื่องมันเป็นยังไงเป็นแบบไหน

มันมีหลักฐานจากคนจำนวนมาก

เรื่องนี้ถ้าย้อนกลับไปประมาณสักกี่ปีได้

อยู่ในจังหวัดเป็นเรื่องที่ค่อนข้างนานจังหวัดขอ
จะเป็นเรื่องที่ถ้าพูดถึง

ซึ่งทำให้เราพูดถึงไม่ได้ โอเคปริศนายายบ้าใบ้ที่ว่านี้เป็นยังไง ค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นขอ
เริ่มเรื่องว่าสมัยที่หมี่ยังเด็กเนี่ยค่ะ
มีก็จะอยู่ในชุมชนชุมชนหนึ่ง

เราจะเจอผู้หญิงค่อนข้างมีอายุคนนึง
แต่เขาดูเป็นคนที่สติไม่ค่อยดี

สัญจรไปมาก็จะพบเห็นเนี่ยผู้หญิงคนนี้ตลอด

เขาน่าจะอายุประมาณสี่สิบห้าสิบแล้วนะ
คือค่อนข้างแก่ค่อนข้างมีอายุพอสมควรแล้ว
ซึ่งในช่วงนั้นเองเราก็เห็นตลอด
ยายบ้าใบ้เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษก็คือ
นอกจากที่เขาจะแต่งตัวสกปรกลกลุงรัง

ก็เรียกเขาว่าผีผีผีบ้าผีบ้า

ซึ่ง ตัวยายว่าไหว้เนี่ย

เด็กก็ตะโกนไล่เขาค่ะ

เขาจะมีวิธีการหาเงินใช้
ด้วยการเวลาที่เขาเห็นรถมาจอดที่หน้าตลาด

คราวนี้เรื่องนี้มันผ่านมานานมากแล้ว

คราวนี้เราก็เลยต้องกลับไปถามคนระแวกนั้น
แล้วก็ไปถามปู่ย่าตายายพ่อแม่เรา
ค่ะเรื่องมันก็เลยได้มาเป็นเรื่องนี้นะ

ก็เกิดเหตุการณ์ว่ามีรถตู้คันหนึ่ง

ผู้หญิงคนนี้ก็มีลักษณะตามที่บอกเลย

คิดว่ารถตู้เนี่ยเอามาปล่อยให้มาขอทานแล้วก็เดี๋ยวคงมารับกลับไปประมาณนี้นะคะ
แต่กลายเป็นสรุปว่าไม่เคยมีใครมารับผู้หญิงคนนี้กลับอีกเลย
ทีนี้เหมือนคนในชุมชนเนี่ยชาวบ้านระแวกนั้นก็เห็นว่า เฮ้ยมาอยู่ในวัดเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ละ
อยู่นานไม่ได้เอาไปอยู่ในตลาดแล้วกัน ค่ะเขาก็เลยไปหาที่ทางให้อยู่ในตลาด
ก็ไปนอนอยู่ในตลาดนะคะ คราวนี้ทุกคนก็พบเห็นยายบ้าใบเนี่ยเป็นเรื่องปกติละ
แต่ว่าคราวนี้ยายบ้าใบ้เนี่ย เขาค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เนื้อตัวของเขาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะสกปรก มีแต่ร่องรอยถูกทำร้ายถูกตีแขนขาอะไรอย่างเงี้ย
ผมเผ่าลุงรังแต่ตัวเขาเนี่ยขาวกว่าคนปกติค่ะ ขาวใช่ผิวพันธุ์ดี ผิวขาวผิวพันธุ์ดี
ซึ่งเป็นเรื่องที่ก็แปลกอยู่เหมือนกันคนเขาก็เลยเรียกยายบ้าใบ้เนี่ยด้วยอีกชื่อนึงว่าขาว
เย้ขาวหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็คือชื่อขาวไปเลยค่ะเพราะเขาพูดไม่ได้
ตอนที่ยายว่าไหว้เนี่ยลงมาจากรถตู้เนี่ยเขาจะมีกระสอบเหมือนถุงใหญ่ประมาณกระสอบอะค่ะ อะ อืม
แต่ว่ามีหูหิ้วอืมก็ถือลงมาด้วยใบหนึ่งคนเขาก็จะมาถามเยบ้าว่าเอ้ย
ข้างในเนี่ยมีอะไรอืมข้างในเนี่ยมีอะไรเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอยากรู้นะคะ
คือบ้าใบ้เนี่ยเขาพูดไม่ได้ยายขาวเนี่ยพูดไม่ได้ครับค่ะแต่ยายขาวเนี่ยห่วงมาก
ห่วงไอ้กระสอบกระเป๋าใบเนี้ยห่วงมากไม่ให้ใครจับเป็นตายร้ายดีคือจับไม่ได้
อย่ามายุ่งกับของเขาค่ะก็อาศัยอยู่ในตลาดอะเป็นเรื่อยเรื่อยมา
แล้วคราวนี้คนก็พบเห็นแต่มันก็จะมีเรื่องแปลกอยู่ว่า มีเด็กที่วิ่งอยู่แถวนั้นนะคะ
เขาก็เป็นเด็กในตลาดเนอะพ่อแม่เขามาขายของในตลาดตีสี่ก็มาขายแล้วอืม
ก็ตามแม่เขามามาในตลาด เขาก็ไม่ให้กลัวยายใบ้อะไรขนาดนั้นนะคะ
คือไม่ได้กลัวยายขาวเลยยายขาวก็เหมือนมาชอบมาจับเนื้อจับตัวมาเล่นกับเด็กอะค่ะค่ะ
คราวนี้มีวันหนึ่งที่ไอ้ขาวไปจับจับจับเนื้อตัวน้องเขาเนี่ย
เขาก็ร้องโวยวายขึ้นมาเลยแม่เขาก็ตกใจเสียงดัง
ว่ายายขาวมาตีลูกเขามาทำอะไรลูกเขาหรือเปล่าเขาสติไม่ดีอะค่ะ
ก็มาจับเด็กเด็กก็ผีผีผี
เสียงดังขึ้นมาเลยแม่เขามีอะไรมีอะไรนี่ขาวมาตีลูกฉันเหรอ
ไม่ใช่สรุปเด็กบอกว่า มีผีอะคือเหมือน สภาพเท้าที่ค่อนข้างเน่า
ไปจนแค่ถึงหัวเข่าเหยียบอยู่บนไหล่ของยายเหยียบอยู่บนไหล่ของยายขาวเนี่ย
ครับค่ะเด็กเขาก็เลยตกใจตกใจโวยวาย
ยายขาวก็ดึงเด็กไว้เด็กก็ไม่ผีผี
หลังจากนั้นมาเนี่ยเด็กคนนี้กลัวยายขาวมาก
คือเด็กไม่ได้เห็นว่ายายขาวมีเป็นผีแต่เห็นเหมือนกับ
ผียืนอยู่บนบ่าของยายขาว เขาไม่ได้มองขึ้นไปอีกนะคะเขาแค่เห็น
หลังจากนั้นเขาก็ตกใจพระวิ่งหนีเลยค่ะอ่าค่ะ
แล้วก็มาแม่เขาก็ตกใจแม่เขาอุ้ยเพอร์เจอร์มันไม่มีหรอกค่ะ
คราวนี้ทุกคนเขาก็ในตลาดเนี้ยเขาก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ อืม
แต่สิ่งที่มันไม่ปกติก็คือประมาณช่วงสักตีสี่ที่คนเขามาเปิดตลาดกันนะคะ
มันเป็นตลาดเช้าเนอะเขาก็มากันแต่เช้า
สิ่งที่เขาพบเจอเนี่ยเขาเห็นเหมือนมีคนคนบ้าอีกคนนะคะ
คือคนสติไม่ดีผมเผ่าลุงรัง ก็คิดว่าเป็นเอ๊ยยายขาว
วันนี้มันมาลื้ออะไรมันมาทำอะไรมันเหมือนวิ่งวนอยู่แถวนั้นนะคะ
นั่งนั่งยืนยืนย่องย่องยืนยืนอยู่แถวนั้นอืม
ก็เลยเข้าไปดูใกล้ใกล้สรุปปรากฏว่าไม่ใช่ยายขาวค่ะ อืม
เขาเห็นเป็นผู้หญิงที่เนื้อตัวเนี่ยมีหนอง
เหมือนสภาพคือศพแล้วค่ะพี่แจ๊ค
คือมันไม่ใช่คนปกติแน่ก็ตะเลิศเลย
ของเขิงเขาก็วางไว้ตรงนั้นเลยตะเลิศผีผีหลอกผีหลอกผีหลอก
อ่า พอมาถึงตอนเช้าคนก็ถามว่าเอ้ยไปเจออะไรมา
เพราะว่าคนนั้นเขาทำงานไม่ได้เลยพูดจาไม่ถูกพูดไม่ออกเลย
คราวนี้เขาก็ถามไปเจออะไรมาอืม
บอกว่าผีผีไอ้ขาวมันเป็นผีอืม
ก็กลายเป็นว่าคนก็คิดว่าเอ๊ะมันแปลก
เพราะว่ายายขาวเนี่ยก็ปกติดีก็เป็นคนบ้าเป็นคน แกก็อยู่ตรงนั้นมาตั้งนาน
เออแกก็อยู่ตรงนั้นมาตั้งนานเอออะนี่คนเขาก็ล่ำลือกันไปว่า
อย่าไปยุ่งกับเนี่ยอย่าไปยุ่งกับยายขาวเลยมันแปลก
มันมีอะไรแปลกก็ไม่รู้อะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเวลายายขาวเนี่ย
ไปวิ่งไล่ตามเด็กเนี่ยเด็กก็กลัวเรียกว่าผีบ้าค่ะเรียกว่าผีผีอะ
คราวนี้นะคะ ก็มีวันหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นงานใหญ่ของวัด
เขาก็มีการเชิญพระอาจารย์ที่เป็นเกจิดังค่ะพระอาจารย์ที่เป็นเกจิดังเนี่ย
เขาจะมาจำวัดอยู่ที่วัดแห่งเนี้ยในชุมชนเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ ครับ
ค่ะซึ่งพระอาจารย์คนนี้เขาจะมาหล่อเหมือนทำพระเครื่องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
เพื่อที่จะให้คนเนี่ยเช่าบูชาก็เป็นงานใหญ่เลยค่ะ
พอพระอาจารย์มาเนี่ยเขาก็ บอกว่าบอกลูกศิษย์บอกชาวบ้านนะคะว่า
ให้ไปเรียกยายบ้าใบ้เนี่ยมาอืมคราวนี้คนเขาก็บอกว่า
ยายใบ้เนี่ยยายขาวเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เขาจะไม่ทำแน่ๆคือเข้าวัด
คือหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยค่ะหลังจากที่เขาออกมาอยู่ที่ตลาดเนี่ย
เขาไม่เข้าวัดเลย ไม่กลับเข้าไปที่วัดอีกเลย ไม่กลับเข้าไปที่วัดอีกเลย อืม
ค่ะเพราะอะไรคนก็ไม่ทราบอืมไม่ทราบเลยอืม
ไม่ว่าจะมีงานอะไรงานหมู่บ้านงานอะไรเนี่ยยายขาวไปร่วมหมด ครับ
งานวัดไม่ไป ต่อให้วัดจัดงานรื่นเริงขนาดไหนมีมหรสบไม่ไป
ไม่ไปไม่เข้าวัด เพราะขาวไปทำบุญ เออเนี่ย อืม
ทำบุญให้ตัวเองบ้างไม่เข้า ลากเรียกไม่เข้าค่ะ
แต่วันนั้นพระเกจิมาบอกว่าไปเรียกยายขาวมาอะ
ชาวบ้านก็โอ้โหท่านเขาไม่ไปหรอกไม่ต้องไปเรียกหรอก
พระก็บอกว่าไปเรียกมา สรุปแล้วยายขาวยอมมาค่ะ อืม
ยายขาวยอมมาถึงหน้าพระเกจิเลยครับมาถึงปุ๊บยายขาวคุกเข่าร้องไห้ร้องไห้
กราบกราบก้มกราบก้มกราบซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนั้นนะคะ อืม
ซึ่งเรื่องเนี้ยชาวบ้านก็เอ๊ะมันแปลกแปลกเนอะมันอะไรเอ่อ
ทุกคนก็ลากกันมาเรียกกันมาทั้งหมู่บ้านเลยมามุงดู
ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอืมอะคราวนี้พระเกจิก็บอกว่าอะ
พระเกจิก็หยิบไม้คล้ายๆไม้ตะพดยาวคือความยาวเนี่ยไม่เท่าไม้ตะพดหรอกครับ
เกือบท่อนแขนแต่ไม่ถึงท่อนแขนค่อนข้างใหญ่หน่อย
ก็ฟาดลงไปที่หัว

โดนไม้ฟาดหัวไม่เป็นไรเลย
พระเกจิบอกว่า

ช่วยฉันด้วยร้องไห้อยู่อย่างนี้ช่วยฉันด้วย

บอกว่าฉันชื่อดวง

นั้นเนี่ยก็เกิดการคุยกับ

ให้คนให้ลูกศิษย์เนี่ย ไปหยิบของ

ลูกศิษย์เดินไป แหวกผมออก หยิบขึ้นมาเป็น ตะกรุด ตะกรุด เออ เออ เป็น
ตะกรุด อยู่ นะ ตะกรุด ขุดออกมาจากหัว ใช่เหรอ ขุดออกมาจากหัว
หรืออยู่ในผมเนี่ยเขาหยิบออกมาปุ๊บชาวบ้านก็มองกันใหญ่เลย
มันเป็นอันขนาดความยาวเนี่ยประมาณนิ้วหนึ่ง ค่ะ ครับ
เป็นเหมือนแผ่นแผ่นเหล็กตะกัวครับม้วนค่ะแล้วคราวนี้พระเกจิก็เลยว่า
เอามีดมามีดก็คือมีดมีดของพระนะคะ มีดหมออะประมาณเนี้ยมีดหมอ
เขาก็กรีดออกกรีดเพื่อเปิดดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไร สรุปแล้วเนี่ย ครับ
ดึงออกมาเนี่ยลูกศิษย์หยิบออกมาเนี่ยเป็นคล้ายๆแผ่นหนัง
แผ่นหนังสั้นสั้นไม่ได้ยาวมาก ในตะกรุดแผ่นตะกัวมีแผ่นหนังม้วนอยู่ในนั้น
แผ่นหนังม้วนอยู่ในนั้นค่ะเหมือนเคยได้ยินแล้วทาด้วยสีแดง
คือคล้ายเหมือนลงยันหรือลงอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะสีแดงไว้ ค่ะ
ประมาณนี้พี่แจ๊คคราวนี้ชาวบ้านก็อะไรน่ะอะไรอะอ๋อ
พระเกจิก็บอกว่าลิ้นมันไง สรุป ไม่ใช่แผ่นหนังเหรอ?
ไม่ใช่แผ่น เป็นลิ้น มันพูดไม่ได้มันโดนตัดลิ้น ลิ้นเหรอ
ค่ะคราวนี้ทุกคนก็เห็นหมดเลยว่าตอนที่ยายขาวพูดเนี่ย
ไม่มีลิ้นอ๋อลิ้นเนี่ยไม่มีครับค่ะพระอาจารย์ก็บอกว่า
รู้ไหมเนี่ยมันเป็นชะตากรรม ข้าก็ช่วยอะไรไม่ได้ อืม อ่า เออ
แค่ไหนแล้วที่ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับเพราะคำสัญญาที่ตัวเองเนี่ย
รักษาสัญญาไว้ล้วนเลยนะถึงทำให้รอดจนมีชีวิตอยู่
มาจนถึงทุกวันนี้ อืม คนก็เริ่มงง เอ๊ะพระเกจิพูดเรื่องอะไร
สรุปแล้วเนี่ยค่ะ พอหลังจากวันที่พระเกจิจะไป วันยังไม่ทันจะไปจากวัดเลยนะคะ
อืมมีรถคันหนึ่งรถหรูเลยยี่ห้อดังอืมวิ่งมาจากกรุงเทพ
อันนี้คือผ่านผ่านวันนั้นมานะคะผ่านวันนั้น รถหรูวิ่งจากกรุงเทพเข้าไปในวัด
ตรงเข้าไปในวัดเลยครับแล้วคราวนี้พระเกจิยังอยู่เด็กวัดก็เลยโอ้ยเชิญเชิญเชิญ
คือเชิญคนที่อยู่บนรถอะค่ะคนที่อยู่บนรถเนี่ยเป็นพ่อแม่ลูกสามคนค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวสวยหน้าตาดีผิวขาว ผู้ชายเนี่ยดูร่ำรวยดูภูมิฐาน
แล้วก็มีลูกเป็นเด็กผู้หญิงอีกคนนึง อายุน่าจะประมาณสิบกว่าขวบค่ะ
มาด้วยกันอืมเด็กวัดก็มาเชิญเชิญเชิญเชิญเข้าไปเลยนี่มีพระเกจิชื่อดังมาอยู่นะอืม
ผู้หญิงนี้ก็ตรงปรีขึ้นไปเลยค่ะเหมือนจะไปหาพระเกจิ ไปถึงก็ชี้หน้าด่าพระเลยค่ะ ครับ อ้าว
มึงมาเสือกอะไรกูมึงมาเสือกเรื่องอะไรของกู เออไม่ใช่เรื่องของมึง อืม ครับ
ค่ะ พระเกจิรูปนี้ก็เลยตอบว่า กรรมหนักขนาดนี้ ยังมีหน้าจะมาพูดอีกเหรอ
วิชาก็มีวิชาก็ดีแต่ยังเอามาทำกรรมหนักขนาดนี้ ค่ะโอ้คราวนี้ชาวบ้านเนี่ย ครับ
รู้ข่าวอีก เข้ามามุงดูกันใหญ่อุ้ยผู้หญิงคนนี้ใครเนี่ยใครเนี่ย
แต่งตัวดีทำไมมาด่าพระแต่งตัวดีมาชี้หน้าด่าพระเลย
ผู้หญิงคนนี้ก็โมโหตึงตังบอกว่าหยุดเลยนะหยุดอย่ามาทำ
อย่ามาวุ่นวายกับชีวิตของเขาเขาก็ไม่เขาก็ไม่ยอมด่าพระอย่างนั้น
พระก็บอกว่ากลับไปเลยมึงกลับไปเลยอืมเออคราวนี้พอเรื่องมันดัง
ว่ามีคนขึ้นไปด่าพระ ค่ะก็กลายเป็นว่ายายขาวเนี่ย ครับ
ก็วิ่งเข้ามามุงด้วย นางก็วิ่งเข้ามาในบนที่พระอาจารย์อยู่อะค่ะ
วิ่งเข้ามาแล้วพอเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นสิบขวบ วิ่งเข้าไปกอดเด็กเลย
อ่าวิ่งเข้าไปกอดเด็กแรงมากทั้งกอดทั้งดึงทั้งรัด
เด็กคนนี้โวยวายใหญ่เลยเอ้ยอีบ้าอย่ามายุ่งออกไปออกไป
ค่ะทั้งจิกหัวทั้งตบทั้งถีบเพื่อให้ยายขาวเนี่ยออกไปจากเขา ครับ
ค่ะคราวนี้ไอ้ตัวผู้หญิงกับผู้ชายที่เป็นพ่อแม่นะคะ
ก็มาดึงยายขาวดึงทั้งดึงผมดึงเสื้อดึงหัวดึงกันใหญ่เลยค่ะ
ค่ะพระอาจารย์บอกออกไปให้หมดเออออกไปให้หมด
ทุกคนก็หยุดยายขาวยังกอดเด็กไว้พระอาจารย์ก็บอกว่า
เขาไม่ใช่ลูกมึงแล้ว อืม ไม่ต้องไปรักมันแล้ว อืม
ไม่ใช่แม่มันแล้วปล่อยมันไป อะยายขาวก็ปล่อยไป
สรุปแล้วเรื่องเนี้ยก็กลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ขาวเนี่ยถูกสะกด ด้วยการตัดลิ้น
ทำตะกรุดฝังลงไปในหัวเพื่อสะกดไว้ไม่ให้พูดได้
ไม่ให้พูดอีก แล้วทำไมถึงจะต้องเป็นที่มาของการสะกด
ครับ ก็เพราะว่าจริงจริงแล้วยายขาวเนี่ย
เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีประมาณนึงก็คือเป็นคนสวยเลย
คนสวยผิวพันธ์ดี มีงานการอาชีพทำก็คือยายขาวเนี่ย
เป็นพนักงานแบงค์แห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แล้วเขาก็ไปรู้จักกับผู้จัดการแบงค์ซึ่งก็เป็นผู้ชาย
ร่ำรวยมาจากตระกูลที่ดีนะคะค่ะรู้จักกันก็รักกัน
รักกันแล้วก็แต่งงานกัน ค่ะคราวนี้ยายขาวก็มีลูก ครับ
กับผู้ชายคนนี้แต่คราวนี้ ด้วยความเป็นสมัยก่อนนะคะ
ตระกูลคนคนรวยอะผู้ดีมีตังค์เนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากให้
ฝ่ายชายเนี่ยเขาไปแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้
เขาก็อยากให้แบบแต่งงานกับคนที่เขาสามารถเอาลูกสะใภ้ออกงานได้
เขาก็เลยไปดิวไปตกลงกันกับอีกบ้านหนึ่ง
ซึ่งเขาชอบพอกันมาก่อนว่า เนี่ยจะให้ลูกชายอะ
แต่งงานกับอีลูกสาวบ้านเนี้ย สรุปแล้วลูกชายก็ไม่ยอม
มีเมียแล้วจะไปแต่งงานได้ไงอะ
กลายเป็นว่าไม่เอาแต่พอมาวันจริงที่มาเจอตัวลูกสาวบ้าน
เกิดชอบกันขึ้นมาค่ะ ปิ๊งขึ้นมาเพราะเขาสวย พอปิ๊งขึ้นมา
ใช่เพราะเขาสวยเขาเด็กเขาหน้าตาดีเป็นตระกูลดี
ก็กลายเป็นว่าจะมาเลิกกับยายขาว
ก็บอกจะเลิกกับยายขาวปุ๊บยายขาวบอกโอ้ลูกฉันยังเล็กนะ
ฉันขออยู่ดูแลลูกได้ไหมจะเลิกก็เลิกฉันไม่ว่าอะไร
ฉันขออยู่ดูแลลูก กลายเป็นว่าก็อยู่ไป
อยู่ไปหลายปีแล้วผู้ชายก็ยังเลิกกับยายขาวไม่ได้
พอเลิกกับยายขาวไม่ได้ทำยังไงดี ฝ่ายผู้หญิง พ่อแม่เขา
ทนไม่ไหวละไปทำคุณไสยใส่ คุณไสยก็คือ
ทำคุณสัยแบบที่มีวิญญาณ
วิญญาณที่เขาตายในใน
ที่ไม่มีใครดูก็คือเป็นศพรายญาติ
เป็นศพไร้ญาติ เอามาเลี้ยงไว้ ค่ะเป็นศพไร้ญาติใช่เอามาเลี้ยงไว้คือเอาศพไร้ญาติเลยอะ
มาทำ มาทำคุณสัยเพื่อให้ไปหลอกหลอน
หลอกหลอนยายขาวเนี่ย ให้ไม่สามารถคงสติไว้ได้
ซึ่งยายขาวเนี่ยเจอมาตลอดก็คือวิญญาณตนเนี้ย
ตามติดยายขาวมาตลอดแต่เขาก็ยังคงสติไว้ได้ว่าเขาเลี้ยงลูกเขาไงคะ
ก็รักลูกเขาเลี้ยงลูกแล้วก็รักผัวเขาก็อยากอยู่กับสามีเขา
กลายเป็นว่าโหทำยังไงก็ไม่ได้ละ
ไอ้ขาวเนี่ยมันไม่ยอมมันจะอยู่ เขาก็เลย
จ้างคนรถตู้ จ้างรถตู้ บอกว่าเอาไอ้เนี้ย
เดี๋ยวมันก็สติไม่ดีแล้วเอาไอ้เนี่ยไปปล่อย ไปปล่อยไกลเลยนะ
ซึ่งถ้าพ้นจากชุมชนนี้ไปพ้นจากอำเภอนี้ไป
มันก็จะขึ้นกลายเป็นส่วนป่าส่วนเขาละ
ตู้ก็ไม่อยากขึ้นเขาก็มาปล่อยที่ชุมชนนี้
กลายเป็นว่ายายขาวเนี่ยก็ต้องมาอยู่ที่ชุมชนนี้
ที่เขาเข้าวัดไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่า
ผีตนเนี้ยเข้าวัดไม่ได้
เวลาเข้าวัดเนี่ยยายขาวเนี่ยจะมีผื่นขึ้นตามตัว
จะตัวร้อนจะรู้สึกเป็นไข้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งคนในตลาดที่เห็นกันมาตลอดเนี่ย
ว่ามีเหมือนคนบ้าคนสติไม่ดีคนวิ่งอยู่ในตลาดเนี่ย
ก็คือเห็นผีตนเนี้ยค่ะซึ่งยังคงตามติดยายขาวไม่ห่างค่ะ
ยายขาวก็ต้องประสบพบเจอกับชะตากรรมนี้
ซึ่งวันนั้นเนี่ยลูกของผู้ชายผู้หญิงคู่นั้นที่มาเนี่ยจ

ซึ่งยายขาวเนี่ยก็จำได้คิดว่าจำได้เข้าไปกอดเข้าไปรัก
แต่การกระทำของเด็กเนี่ยก็คือเขาไม่รู้แล้วว่ายายขาวเป็นแม่

หลังจากนั้นผ่านไปเนี่ยคนก็ไปเจอยายขาว
ยายขาวเนี่ยแกนอนตายอยู่ในตลาด คืออยู่ดีก็นอนตายอืม
คนเขาก็เลยโหสงสารเนอะเออญาติเยิดก็ไม่มีเนอะติดต่อไม่ได้
เขาก็ไปเปิดกระเป๋ากระสอบสีขาวอะที่ดู

แกก็มีทั้งรูปลูกมีทั้งผมเส้นผม
คือน่าจะเป็นของที่แกเอามาจากลูกแกเก็บไว้ในกระเป๋า
คราวนี้ก็พยายามติดต่อหาญาติซึ่งก็ไม่มีญาติ
พอมีพอไม่มีญาติชาวบ้านก็เลยลงเงินกันช่วยเหลือ
ไปจัดงานศพให้ยายขาวเนอะจะได้ไม่ต้องมาเป็นผีไร้ญาติ
จะได้ไม่ต้องมาเป็นถูกใครเขาไปทำอะไรไม่ดี
กลายเป็นว่าพอจัดศพงานศพเตียขาวเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็คือเผาเผาเสร็จปุ๊บวันที่เก็บกระดูก
เขาเจอตะปูสีดำ ตะปูสีดำเมี่ยมความยาวนี่ก็ยาวอยู่นะคะ อืม
ซึ่งไม่น่าอยู่ในร่างคนได้เนอะ เขาก็ เจอปุ๊บ ประมาณยี่สิบตัว
เพราะไม่รู้จะทำไงคราวนี้ชาวบ้านกลัวแตกตื่นกันใหญ่เลย
คุณสัยมีจริงคุณสัยมีจริงก็กลัวกันใหญ่
ก็เลยต้องส่งทั้งทั้งหมดเนี่ยทั้งตะปูทั้งกระดูกเนี่ย
ไปหาพระเกจิซึ่งตอนนั้นท่านไปอยู่ที่วัดเดิมของท่านแล้วนะคะ
พอส่งไปให้พระเกจิเนี่ยพระเกจิก็บอกว่า
นี่แหละชะตากรรมยายขาวเนี่ยมันสิ้นสุดลงแล้ว
คุณสัยเนี่ยมันสิ้นสุดลงละ เออได้ไปเกิดใหม่
ส่วนวิญญาณที่คอยตามเนี่ยก็ทำหน้าที่ละ
อาจารย์ก็บอกว่าช่วยตรงนี้ไม่ได้มันเป็นชะตากรรม เป็นกรรม
แล้วคำสัญญาเนี่ยที่เคยช่วยยายขาวไว้อะ
ไม่ให้ยายขาวเนี่ยต้องมาต้องตายณวันนั้นที่เขาทำคุณสัยเลยเนี่ย
ก็คือเพราะว่ายายขาวกับสามีเนี่ยเขาเคยรักรักและผูกพันกันมาก
เขาสัญญาว่าเขาจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เท่า
ก็เลยกลายเป็นว่ายายขาวเนี่ยจะต้องอยู่กับผู้ชายคนนี้ไปจนแก่เท่า
วันที่ยายขาวตายเนี่ยพระอาจารย์ก็บอกว่าอีกไม่นานหรอก เดี๋ยวผัวเขาก็ตาย อืม
ซึ่งทางนี้เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผัวเขา ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคำสัญญาคำผูกพันอะไรเนี่ยมีจริงเราไม่ได้ลบล้างไปเนี่ย
ก็คิดว่าในวันนั้นเนี่ยผัวเขาก็อาจจะมีอันเป็นไปตามไปด้วย
ซึ่งอันนี้เราไม่รู้นะคะเพราะว่าเขาเป็นฝั่งกรุงเทพ
เรื่องทั้งหมดก็จะมีประมาณเนี้ยค่ะซึ่งมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่
น่าเศร้าสำหรับคนที่รักษาสัญญาแต่ต้องกลับถูกทำให้ทุกข์ทรมาน
เหมือนตกนรกทั้งเป็น โอ้เดี๋ยวนะนี่ต้องย้อนกลับไปนิดนึง
ตอนที่ทางฝั่งนู้นทำคุณสัยใส่โดยการที่ปลุกผีขึ้นมา
อันนี้ทราบแล้วแล้วลิ้นแก โดนอะไรยังไงทราบป่ะ
แกเนี่ยคือเขาตัดเพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้แกเนี่ยพูดว่าเป็นแม่ของเด็ก
หลังจากที่ทำผีมาหลอกให้ตัวเองเสียสติไปแล้วก็เลยจับตัดลิ้น
วันที่จะปล่อยเนี่ยตัดลิ้นทิ้งเลย วันที่ให้ขึ้นรถตู้เอาไปปล่อย ตัดลิ้นทิ้งก่อนเลย แล้วก็ ทำพิธี คือเหมือนทางบ้านผู้หญิงเนี่ยเขาเองก็มีคนที่ทำพิธีเป็น เขาก็ตัดลิ้นปุ๊บ ทำตะกรุดฝังเข้าไปในหัวเลยค่ะ
เหมือนสะกดเอาไว้ว่าไม่ให้พูด แล้วก็ยังมีผีหรือว่าวิญญาณเนี่ยคอยตาม ไม่ให้พูดพูดไม่ได้อีก
ก็เหมือนอย่างที่เด็กเห็นว่าเฮ้ยมาเหยียบอยู่ตรงบนบ่า
หลังจากที่เผาศพยายขาวยายบ้าใบ้ ยายผีบ้า ตามชื่อเรียกใดก็แล้วแต่
ตะปูที่เหมือนจะอยู่ในตัวแกไม่ได้เป็นตะปูที่มาจากโรงศพไม่ได้เป็นประตูที่มาจากเตาเผา
เป็นไปไม่ได้ค่ะพี่แจ๊คมัน เคลียร์ก่อน เพราะส่วนมากมันต้องมีการเก็บมีการเคลียร์ก่อนถูกไหม
แน่นอนว่าตะปูนั้นอะเกิดขึ้นหลังจากที่เผาศพยายขาวเนี่ยไปแล้ว ค่ะ
เป็นเหมือนกับตะปูถ้าเราเรียกกันว่าเป็นตะปูเจ็ดป่าช้าตะปูทำคุณสัยมนต์ดำนี่แหละ
หลายตัว หลายตัวเลยไม่น่าจะอยู่ในร่างกายคนมานานขนาดนี้ได้
ซึ่งอันนี้พอชาวบ้านเขาเห็นเขาต้องมีการพูดคุยว่าเฮ้ยยายขาวเนี่ยทำไมมีตะปูอยู่ในตัว
ก็เลยต้องมีการไปสืบสาวราวเรื่อง ใช่ค่ะ
ว่าเฮ้ยทำไมยายขาวถึงมีตะปูอยู่ในตัว ค่ะ
ผมว่าด้วยความที่ชาวบ้านสมัยก่อนเวลาเขาจะสืบอะไรเนี่ย ไม่ยาก
ผมว่าเหมือนสมัยนี้นะน่ากลัวนะ ค่ะ
เรื่องของการสืบมันจะมีข้อมูลเชิงลึกมีข้อมูลนู่นนี่นั่น
ในการไปสอบถามว่ารู้ที่มาที่ไปของยายขาวแล้วนี่ว่าแกมาจากไหน

เพราะว่าจากครอบครัวนั้นที่ที่มามาด่าพระอาจารย์อะก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอ๋อ
ที่มาที่ไปของยายขาวมาจากที่นี่ก็น่าจะกลับไปสืบสาวเราเรื่องที่นั่น

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับยายขาว

มีคนวงนอกที่รู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นที่เขาเกิดเรื่องต้องรู้

เขาถึงเล่าออกมาได้ไงว่าอ๋อยายขาวเป็นอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนอย่างนี้
โอ้ที่ฟังฟังเรื่องนี้มาทั้งหมดก็ ก็คงจะ หนีไม่พ้นจะพูดคำว่า

คือเวรกรรมของใครของมันซึ่งเวรกรรมนี้มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนึง
ที่ไม่รู้ว่าเขาไปทำเวรกรรมอะไรมา

เพราะบางทีทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นแค่ตรงนี้
มันอาจจะเริ่มต้นก่อนหน้านี้หรืออาจจะพบภูมิก่อนหน้านี้
หรือในอดีตที่เคยมีเวรมีกรรมต่อกันมา
กลายเป็นว่าตัวแกจะต้องมารับชะตากรรมที่แบบฟังแล้วมันก็
อยากให้เรื่องนี้มันเป็นแค่นิทานสักเรื่องหนึ่ง

เพื่อเอามาเล่าให้คนรุ่นหลังได้ฟัง
แค่นั้นพอเพราะเท่าที่ฟังดู
ความน่ากลัว ของจิตใจคนน่ากลัวผีเยอะเลยนะ
ค่ะพี่แจ๊ค คนไม่ได้เกลียดอะไรกันเนาะมาทำคุณสัยใส่กันทำไม ถูกไหม แค่แบบ
แค่แบบอยากให้เลิกกัน

ก็มีความผูกพันอยู่กับลูกของเขามัน
ไม่มีทางไหนที่จะพลากออกไปจากตรงนี้ได้
ก็เลยต้องใช้วิธีการแบบนี้ซึ่ง
เท่าที่ฟังดูมันคือวิธีการที่โหดร้ายโคตรเลย

เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับคุณสัยมนต์ดำไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย
มันก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่ควรไปยุ่งไปข้องไปเกี่ยวกับมันอย่างที่สุด
เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีการเข้าไปยุ่งกับมัน
อย่าลืมว่าคุณสัยหรือว่าของที่มันเป็นของไม่ดีต่างมันถูกวางไว้เฉย

คนอย่างเราเนี่ยแหละครับวิ่งเข้าไปหามันแล้วก็ไปหยิบไปจับมันขึ้นมาใช้
เอาไว้ใช้ทำร้ายคนเอาไว้ใช้บังคับจิตใจคนเอาไว้ทำนู่นทำนี่

แต่ใครก็แล้วแต่ที่ไปหยิบจับไอ้ของพวกนี้เอามาทำร้ายคนอื่น
คนอื่นได้รับผลพวงนั้น
คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะ

มันอาจจะเร็วจะช้าไม่รู้
แต่วันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณโดยตรง
แต่มันจะเกิดขึ้นกับคนรอบตัว

ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็แล้วแต่นะ
การทำกรรมไม่ดีกับคนอื่นผมว่า
เวรกรรมบาปบุญคุณโทษผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันมีจริง
ใครที่ทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลที่มันไม่ดี
ถ้าเราคิดดีเนี่ย จิตใจเราก็จะดี
ถ้าเราคิดไม่ดีเนี่ยจิตใจเราก็จะไม่ดี
อันนี้ก็เป็นเวรกรรมที่เห็นชัดอยู่แล้วเนาะพี่แจ๊ค อืม

จะมีผู้หญิงสติไม่ดีผมเผ่ากระเซอะกระเซิง

ใช่ไหมเวลาเห็นเขาเดินเข้ามาใกล้

แต่กลัวด้วยรูปลักษณ์ลักษณะของเขา

ใช่แต่ที่ไหนได้คือปูมหลังของเขาอะ
เขาเจออะไรมาบ้างเราก็ไม่รู้ไง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มองได้เรื่องเดียวครับ

ใครทำอะไรไว้ก็เป็นเวรกรรมของคนคนนั้น

เขา ถ้าเขาไปทำคุณสัยใส่จริง
วันหนึ่งเขาต้องรับผลกรรม

ทุกวันนี้ผมเคยพูดหลายครั้งในรายการ

ดาราศิลปินผู้หลักผู้ใหญ่

พบเจอเรื่องราวลักษณะแบบนี้

แล้วเขาหมดไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง

ที่เขาเชื่อกันว่าเป็นเรื่องของคุณสายมนต์ดำ

แก้ไขสถานการณ์ได้

การทำไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณผู้ชมผู้ฟัง

เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณเริ่มวงล้อแห่งกรรมนี้
คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของปริศนายายบ้าใบ้

เห็นยายบ้าใบ้ครั้งสุดท้ายตอนที่แกเสียชีวิตเนี่ย

คือวันที่ไปวันที่ครอบครัวนั้นมา
กับตอนที่คุณยายไปเสียชีวิตนานป่ะ

ค่ะเป็นปี ก็เร็วนะถือว่าไม่นานนะ

วันที่ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นเขาจะกลับเนี่ย

ครั้งนี้กูเอามึงตายแน่

ก็คือก็แค่แยกย้ายกันไปจบกันไป

นิทานที่ถูกแต่งมาสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน

สำหรับท่านไหนที่มีเรื่องราวหลอน
ไม่จำเป็นจะต้องมีเป็นเรื่องผีเรื่องสางนะ

คุณสัยมนต์ดำใด

ไม่จำเป็นที่จะเป็นต้องเรื่องผีอย่างเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
เราจะได้มานั่งพูดคุยกันในสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ และเหมือนเดิมครับสัปดาห์หน้าทุกวันศุกร์เราก็จะกลับมาฟังประสบการณ์หลอนๆจากเหล่าบรรดานัก
สัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้นพลาดไม่ได้
ด้วยประการทั้งปวงรับรองว่า
เดือดไม่แพ้สัปดาห์ไหนอย่างแน่นอนครับ
และวันนี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงาน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุใน เพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ